เหตุการณ์นี้เป็นคดีที่สืบจากรอยเท้าค่ะพี่อุ๋ย

เพราะว่ามันมีร่องรอยเป็นรอยเท้าคาดว่าเป็นของคนร้าย

กรณีคนร้ายไปยิงนายพิชิตพรมมาพิสิทธิ

ในพื้นที่หมู่หกตำบลวังแก้วอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง ครับ
คือหลังก่อเหตุคนร้ายหนีแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไป คดีนี้สืบจากรอยเท้า
เพราะนี่ค่ะมันมีรอยเท้าปริศนาคาดว่าเป็นรอยเท้าของคนร้าย
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ไปสำรวจเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
จากจุดที่คนร้ายก่อเหตุยิงผู้ใหญ่พิชิต
ด้านหลังมันวิ่งออกไปทางล้าวหมูได้
แล้วมันก็เป็นจุดที่ชาวบ้านเจอรอยเท้า
มีอีกเส้นทางหนึ่งนะคะที่น่าจะหลบหนีไปได้
ไปสวนที่มันอยู่ติดติดกัน
คนร้ายลงมือก่อเหตุแล้วก็ใช้เส้นทางหลบหนีเนี่ย
คนร้ายดูเหมือนว่าเลือกเส้นทางที่มันค่อนข้างจะซับซ้อนพอสมควร
หมายความว่ายังไงหมายความว่าน่าจะเป็นคนที่
ชำนาญพื้นที่อะค่ะ รู้เส้นทางการหลบหนีด้วยอะค่ะ ครับ
จากการสอบถามคนที่นั่งดื่มสังสรรค์กับผู้ใหญ่พิชิต
ก่อนจะถูกยิงอะนะคะนายศรีทนอายุห้าสิบ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุสี่โมงกว่าผู้ใหญ่บ้านมาเลี้ยงควายอยู่แถวนี้คนเดียว
จากนั้นก็ให้ตัวเองไปซื้อกับแกล้มจะมานั่งดื่มด้วยกัน
ตกเย็นไปนั่งกินข้าวกันอยู่หน้าบ้านห่างออกไปไม่เท่าไหร่
ด้านหลังถัดจากสวนของผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านตัวนายศรีทนภรรยานายศรีทนในเอ็มหลานของนายศรีทน
นั่งดื่มอยู่ด้วยกันสี่คน
ผู้ใหญ่บ้านออกมาก่อน ได้ยินเสียงปืนดังอุ้ยดังปั้งเสียงดังมาก
ตอนนั้นน่ะหลานไม่รู้ว่าเป็นเสียงปืนนึกว่าเป็นเสียงยางรถจักรยานยนต์ของผู้ใหญ่บ้านระเบิด
ก็ไม่ได้คิดอะไร ยังนอนดูทีวีอะไรกันต่อค่ะ
สักประมาณชั่วโมงนึงมีคนโทรไปบอกภรรยาของนายศรีทนว่าผู้ใหญ่บ้านโดนยิง
ทีนี้ไอ้รอยเท้าที่ล้าวหมูนายศรีทนบอกว่าเออมันมีรอยเท้าจริงนะ
เป็นรอยเท้าแบบที่ธรรมดาก็ย่ำไปย่ำมามันก็ปุ่มพื้นรอยเท้าอะ
ลองไปดูดูกับคนที่อยู่แถวนั้นมันมันรอยเท้ามันแปลก ร่องรอยมันแปลก ครับ
สงสัยเป็นรอยเท้าที่คนร้ายมายืนมาเดินวนไปวนมาสอดแนม
ก่อนจะลงมือก่อเหตุหรือเปล่า
นั่นนะที่ว่าสวาที่เปิดมาพอนะก็มีอยู่ร้อยเท่านะ ที่นั้น หมูนะ มีกะ แต่รอยเท้ายังไงครับพ่อมันเป็น มีเกือบธรรมดาเนี่ยที่ย่ำนะเกือบมันยาวเนาะ ที่รอยเท้าของปุ่นนี่มันเป็นเกียกปุ่มที่นั้นเขาตัวผู้ได้นะ
เป็นห้อยผู้ร้ายที่ยิงนี่นะ น่าจะเป็นของผู้ร้าย

ภรรยาของผู้ใหญ่พิชิตก็ยืนยันนะคะว่าที่ผ่านมาสามีไม่เคยมีปัญหากับใคร

ปมเหตุจะเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่า
อันนี้นางลำดวนภรรยาของผู้ใหญ่บอกไม่รู้จริงตอบไม่ได้เพราะไม่รู้จริง
ก็รู้สึกว่าสามีก็เป็นที่รักของชาวบ้านนะ
แต่ต้องรอให้สามีออกจากโรงพยาบาลก่อนก็แล้วกัน
เขาถึงจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจได้ค่ะ
ถ้าเป็นรวมๆเนี่ยบ่มีปัญหานะเจ้ามีหากับไผ่นะแต่เขากับหู้ เขากับหู้ตีอย่างอื่นเนาะ มันต้องรอให้แกออกจากโรงพยาบาลนะแล้วไปไปขึ้นปากคำ
เจ้าแกเป็นคนบ่บ่ชอบมี
ข้อมูลของภรรยาผู้ใหญ่ก็ตรงกับข้อมูลของชาวบ้าน

เลาะไปรอบหมู่บ้าน อาจจะมีคนภายนอกอะไรมารอรับมายังไงหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่ชาวบ้านบอก
รู้สึกเสียใจมากครับ ก็ผู้ใหญ่คนนี้คน
เป็นคนดีที่สุดแล้วครับ หมู่บ้านรักที่สุด มีใครที่ มีปัญหาหรือว่ามีเรื่องขัดแย้งอะไร
ก็ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลยนะแกเนี่ย
แล้วอย่างนี้พุ่งประเด็นไปที่ยังไงที่ใครไหมพ่อน่าสงสัยว่าเป็นคนในคนนอกหมู่บ้านไหมพ่อ
สงสัยอะไรจะเป็นคนนอกบ้านนะครับ
ก็เลยยังไม่รู้ตัวคนร้ายเลยคุณผู้ชมค่ะ ยังไม่รู้เลยจริงๆมีแค่รอยเท้าที่บอกคุณผู้ชมไปนั่นแหละ
ทีมข่าวก็เลยไปถามตำรวจให้เพิ่มเติมนะคะตำรวจสภ.วังเหนือ ก็บอกว่าตอนนี้กำลังลงพื้นที่หาข้อมูลของคนร้าย
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทะเลาะกับคนในพื้นที่ เรื่องชู้สาว ยาเสพติดในพื้นที่
คือด้วยความที่ว่าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมผู้ใหญ่พิชิตที่โดนยิงเนี่ยก็ไปจับกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่เยอะ ครับ
ร่วมกับตำรวจนะคะในการไปจับกลุ่มก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า
ส่วนรอยเท้าที่เล้าหมูอันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บข้อมูลเอาไว้หมดแล้วนะคะ